กนี้มาเริ่มที่เรื่องที่กำลังเป็นที่น่าตกอกตกใจของแวดวงการศึกษาของไทยครับ
เนื่องจากว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาอธิการบดีของมหาวิทยาลัยบรังสิต
มีการประกาศยกเลิกการสอบทั้งหมดเนื่องจากว่าไปพบว่ามีการทุจริตด้วยอุปกรณ์
ไฮเทคอย่างนาฬิการวมทั้งแว่นตาด้วยครับตอนนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากทีเดียว
กรณีที่ดรอาทิตย์อุไรรัฐอธิการบดีของมหาวิทยาลัยบรังสิต
ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวประกาศยกเลิกการสอบคัดเลือก
ให้ศึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับในคณะของแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์
แล้วก็เพศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยบรังสิต

ที่มีการส่งคำตอบของข้อสอบไปให้
จากนี้ยังระบุอีกว่ามีผู้หากินทางการกวดวิชา
เพื่อสอบเข้ารับประกันผลสอบโดยเรียกเงินนะครับ
สามารถที่จะสอบเข้าแพทย์ได้เรียกเงินสูงถึงแปดแสนบาทครับ
หลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปผู้ใช้สังคมออนไลน
หลายคนก็แชร์เรื่องนี้กว่าหนึ่งหมื่นครั้ง
ส่วนหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นต่อว่าผู้ที่ทุจริตข้อสอบ

นอกจากนี้ในเว็บไซต์และเฟซบุ๊คของมหาวิทยาลัยรังสิต
มีการออกมาโพสต์ภาพประกาศยกเลิกการสอบคัดเลือกเช่นกัน
โดยผู้ที่สมัครสอบทั้งหมดนั้นให้ไปสอบคัดเลือกใหม่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม

เผยแพร่ภาพกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการสอบคัดเลือกเข้าศึกษา
ซึ่งในข้อ สี่ ระบุชัดเจนว่า
ไม่อนุญาตให้สวมใส่นาฬิกาและเครื่องประดับใดเข้าห้องสอบครับ
ขณะที่เฟซบุ๊คของมหาวิทยาลัยบรังสิตได้ระบุเพิ่มเติมว่า
มหาวิทยาลัยมีมาตรการจัดการกับผู้ทุจริตสอบเรียบร้อยแล้ว

ทางทีมข่าวของเราจะรายงานให้คุณผู้ชมนั้นได้ทราบต่อไปครับ